จากเหตุการณ์ที่เราได้นำเสนอไปเมื่อวานนี้
ที่มีดาบตำรวจเขาไปนัดผู้ชายที่บอกว่าเป็นชู้กับแฟนเขา
แล้วแฟนเขาไปเคลียร์ต่อหน้าต่อตากันสามคน
เป็นรักที่แบบรักสามเศร้านะฮะ
สุดท้ายดาบตำรวจเนี่ยก็กระหน่ำยิงผู้ชายคนหนึ่งจนเสียชีวิต
ล่าสุดนั้นก็เข้ามอบตัวแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานช่วงตีห้านะฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีศพของนายกวิทย์เหมือนชูอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นคนงานของโรงงานทำลูกชิ้นถูกรัวยิงเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณ
หน้าโรงพักษ์สพเมืองสมุทรสาครนะครับ

ผู้บังคับงานหมู่ ป้องกันและปราบรามสพเมืองสมุทรสาครนะครับ
ส่วนปมแค้นก็มาจากที่เรื่องของความหึงห่วงครับ
หลังดาบตำรวจโหดรายนี้ทราบว่าผู้ตายเนี่ยแอบไปจีบภรรยาซึ่งทำงานที่เดียวกัน
ดาบตำรวจก็เลยเรียกผู้ตายมาคุยกันต่อหน้าสามคนภรรยาด้วย
ไปเคลียร์ปัญหาหัวใจกันริมถนนหน้าโรงพัก
ตกลงกันไม่ได้ก็เลยคว้าปืนยิงผู้ตายตอนแรกยิงไปก่อนสามแล้วก็ตามซ้ำอีกสี่เป็นเจ็ดจนเสียชีวิตนะครับ

ผลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครก็สั่งการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง
แล้วก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อพิจารณาโทษทางวินัยแล้วก็ไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการนะครับ
มีข้อมูลน่าสนใจว่าก่อนเกิดเหตุการณ์นี้สองสามเดือนก่อนเนี่ย
สามีของเธอและคู่กรณีได้มีการตกลงเคลียร์ปัญหาคาใจกันมาแล้วครั้งหนึ่ง

ครั้งนั้นยอมรับว่าเธอก็แอบสงสัยในตัวสามีเหมือนกัน
เพราะรู้สึกว่าสามีเหมือนแอบคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่
แต่พอไปสอบถามสามีสามีก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรไม่ได้คุย
ไม่อยากให้เข้าใจผิดแค่เป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นเอง
ทางแฟนของผู้หญิงคนนั้นน่ะก็แบบก็เหมือนมาคุยกันแล้วก็แบบ
แล้วเราก็คุยกับแฟนเราแฟนเราก็บอกว่าเหมือนแบบว่าไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีอะไรกันเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำงาน
แยกย้ายกันไม่ค่อยได้เจอกันหรอก
เรื่องที่บอกว่ามีการคุยกันมาแล้วนี่นานกี่เดือนแล้ว
เรื่องเนี้ย
ก็ประมาณสองสามเดือนแล้วเนอะตั้งแต่มกรานประมาณนั้นอะ
แล้วก็เงียบไปไงคิดว่าไม่มีก็ไม่คิดว่าไม่มีอะไรแล้วไง
ถามว่าเคยเจอกันไหมไม่เคยเจอนะ กับผู้หญิงคนนั้นอะ ใช่ แบบต่อหน้าใช่ไหม แต่พี่ก็รู้ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งนี้ของบริษัท เราก็ไม่ได้ไปถามหรือว่ามีการคุยส่วนตัวกันเลย อืม ก็ก็รู้อยู่ว่าทำงาน
อยู่ในออฟฟิศนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่จะถามว่าทำ

ความเป็นธรรมให้กับสามีด้วยเพราะว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการติดต่อมาจากตำรวจในเรื่อง
ของคดีความเลยแล้ววันนี้ก็จะเดินทางไปรับศพสามีที่โรงพยาบาลตำรวจ
ที่จะนำศพกลับไปประกอบพิธีต่อไป ส่วนความคืบหน้าของคดีเมื่อวานนี้ดาบตำรวจภัคพลผู้ต้องหานะฮะได้เดินทางไป
มอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเป็นคน
มือยิงผู้ตายจริงแต่ปฏิเสธในการที่บอกว่าเป็นการเจตนาฆ่าผู้อื่น
เมืองต้นก็ถูกตั้งข้อหาแล้วครับว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พร้อมกับควบคุมตัวส่งไปยังศาลจังหวัดสมุทรสาครดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ